คุณผู้ชมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นอุทาหรณ์เลยเรื่องของการข้ามถนน
เด็กนักเรียนสองคนที่บางเลนนครปฐมกำลังจะข้ามถนน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ค่ะจังหวะนี้
ข้ามพ้นนะคะ อุบัติเหตุเมื่อเช้านี้ค่ะ ดูคนนี้นะคะ อยากจะเตือนภัยค่ะ
นะคะ ข้ามตามพี่ไปนะคะ และดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูจังหวะคนที่สองวิ่งตามนะ
เห็นไหมคนแรกถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแต่ต้นคลิปคือเขาข้ามไปก่อนปลอดภัยแล้ว
คนที่สองกำลังจะวิ่งไปตามรถที่มาจากทางฝั่งขวาเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอ้โหชนเข้าอย่างจังเลยนะ เออคือน้องคนที่สองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้มองทางขวาเนอะ
ทีนี้พอพอโดนชนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือน้องผู้ชายคนนี้
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ค่ะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวาน
ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจุดตรงนี้ค่ะจริงๆมันเป็นแหล่งชุมชนนะ
ซึ่งเด็กทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันทั้งคู่ก็เดินทางจากบ้านจะไปโรงเรียนตอนเช้าอะค่ะ
พอถึงจุดตรงนี้มันเป็นร้านค้าพี่ชายข้ามไปก่อนเป็นคนแรกเพราะว่าพี่จะไปซื้อขนมไง
น้องอะวิ่งตามที่คุณผู้ชมเห็นช้าๆนี่ไม่ใช่อะไรเราทำภาพให้ดูช้าแต่จังหวะตอนนั้นน่ะ เขาก็ข้ามแบบไล่เลี่ยกันนะคะ
น้องชายเนี่ยวิ่งตามไปมอเตอร์ไซค์ที่มาชนเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่จะส่งลูกไปโรงเรียนเหมือนกัน
ก็พุ่งชนเด็กนักเรียนคนน้อง หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ น้องที่ถูกรถชนเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป สอง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลบางภาษีที่จังหวัดนครปฐม
ถามว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้าง เพราะหลายคนก็เป็นห่วงอะค่ะ น้องเนี่ยศีรษะบวม ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดที่นักข่าวของเราเช็คไปคืออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็เอาใจช่วยให้หายเป็นปกติเนี่ยฮะมีการโพสต์ข้อความนะกราบขอบพระคุณแทนน้องที่ประสบเหตุด้วยตอนนี้ก็ น้องปลอดภัยแล้วค่ะ
นะครับ แต่ก็เตือนนะบางทีแบบเวลาที่จะข้ามโดยเฉพาะเด็กอะอาจจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูอยู่จูงมือกันข้ามไป
แล้วก็ตัวเด็กเองเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องปลูกฝังเรื่องของการสังเกตรถมองซ้ายมองขวาให้ดีก่อน
เด็กโตก็ต้องดูแลเด็กด้วยนะครับ